พาคุณผู้ชมไปที่นี่ดีกว่าค่ะที่เพชรบูรณ์นะคะ
ไปช่วยดูดวงไฟประหลาดดวงไฟนี้หน่อย

คือคนที่เขาถ่ายคลิปเขาก็บอกว่าเขาไม่มั่นใจว่าคืออะไร
เป็นเรื่องลี้ลับเป็นผีกระสือหรือใครเอาโดรนมาบินเนี่ยค่ะ
ดวงไฟประหลาดดวงไฟนี้ค่ะกลางไร่อ้อยเลยนะคะ
มีคนเขาขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้าน
แล้วก็ต้องขี่ผ่านไร่อ้อยแล้วเห็นดวงไฟประหลาดแบบนี้
แล้วมันจะเหมือนกับขยับด้วยเขาใช้มือถือถ่ายเอาไว้
สีแดงส้มกระพริบกระพริบแล้วก็ขยับ
คือคนที่เห็นแล้วถ่ายคลิปเขาบอกว่าอันนี้แล้วก็จะฟึ๊บ
เขาบอกเขาตกใจเขาก็ถ่ายเอาไว้
แล้วเขาก็รีบขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
เพราะเขาตกใจว่าไม่รู้มันคือดวงไฟอะไร
เนี่ยค่ะ ดวงไฟนี้นะคะคือที่ไร่อ้อยติดกับทางเข้าวัดนิมิตสัจธรรม
พื้นที่หมู่สี่ตำบลทรัพย์ไม้แดงอำเภอบึงสามพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์
คือถนนตรงนี้คุณผู้ชมคะเป็นทางลูกรัง
สองฝั่งเป็นไร่อ้อยไร่มันสัมปะหลังสภาพแบบนี้ค่ะอันนี้คือภาพตอนกลางวัน
เนี่ยก็มีแต่แบบไร่อ้อย สุดลูกหูลูกตาโล่งแบบนี้นะคะ
คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้คือนายรังสรรทักษิณอายุสามสิบเอ็ด
ก็เป็นชาวบ้านหมู่สี่ตำบลซับไม้แดงอะไรค่ะเขาบอกว่าเขาตกใจมากแล้ว
เขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ถ้าเกิดจะบอกว่าเอ๊ะหรือใครเอาโดรนมาบิน
เขาก็บอกว่าใครจะเอาโดรนมาบินเล่นแถวนี้ก็เลยเชื่อว่าเป็นเรื่องลี้ลับหรือเปล่า
รังสรรค์บอกว่าดวงไฟที่เห็นเนี่ยมันคือประมาณสักตีสองครึ่ง
ศุกร์สิบสามด้วยอะ ตีสองครึ่งศุกร์สิบสามสิงหาคม
ก็เลยยิ่งเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเรื่องราวของความเชื่อความอาถรรพ์หรือเปล่า
ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านแล้วสองฝากฝั่งเป็นไร่อ้อยไร่มัน
ลูกหูลูกตาเป็นแบบโล่งเลยอะแล้วเห็นดวงไฟลอยอยู่
เหนือยอดใบอ้อยตอนแรกคิดว่าชาวบ้านส่องสัตว์ตอนกลางคืน
สังเกตดูดีอ้าวมันเป็นสีแดงส้ม
จอดรถดูเขาบอกถ้าเกิดไฟส่องสัตว์มันจะเหลือง
เขาบอกแบบนี้นะแต่อันนี้มันแดงส้ม
จอดรถดูเลยอะแล้วเอามือถือมาถ่ายคลิป ค่ะ
สักพักดวงไฟวึบจากจุดนึงไปอีกจุดนึงแบบเร็วมากแบบวึบไปเลยอะ
เขาขนลุกแล้วเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันแปลกแล้ว
รีบขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านแต่ก็บันทึกภาพเอาไว้ให้เห็นแบบนี้ค่ะ
ไม่คิดว่ามันจะเป็นไฟอันนี้คิดว่าไฟส่องส่องอะไรเขา
แต่มันนั่นดูแล้วมันไม่ใช่ไฟที่เขามาส่องสัตว์ส่องอะไรกัน
เลยโทรศัพท์ถ่ายไว้ค่ะ แล้วได้สอบถามชาวบ้านไหมคะว่า
เคยมีใครเห็นไหมอะไรยังไงก็มีครับเขาก็บอกเขาก็เห็นกัน
เรื่อย แต่เราไม่เคยเห็น
คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์บอกว่าถ้าเป็นผม
จะรีบขี่ตามไปดู แต่คนที่เขาเห็นเขาบอกว่าเขากลัว
เขาตกใจแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าชาวบ้านในหมู่บ้านหลายคนนะคะ
บอกว่าเคยเห็นนะคะเคยเห็นดวงไฟประหลาดแบบนี้
ก็เชื่อว่าเป็นสิ่งลี้ลับที่วนเวียนอยู่ที่บริเวณนั้น
โดยเฉพาะช่วงคืนวันพระดวงไฟจะมีสีแดงและขนาดใหญ่มาก
ลอยไปลอยมาอยู่เหนือยอดไม้ไร่อ้อยไร่มันแถวบริเวณตีนเขา
ชาวบ้านบอกว่าเคยเห็นมากกว่าสองครั้งด้วยซ้ำ
แล้วไม่ใช่แค่ดวงไฟนะบางคืนเนี่ยมีผู้หญิงใส่ชุดไทย
นั่งเล่นอยู่ที่สาราตรงทางเข้าหมู่บ้านอีกต่างหาก

ดึกเขามาเขาจะเห็นเป็นผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ที่สารา

ชุดไทยผ้าไทยผ้าสบาย

มีสบงอะไรเขาเรียกอะไรผ้า ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ชาวบ้านไปนั่งเล่นแน่นอน
เคยเห็นสองสามครั้งเนี่ย เคยเห็นสองสามครั้งเลยเขาลอยสูงไหมที่เราเห็นสูงค่ะสูง
ประมาณยอดไม้ได้ไหม สูงกว่าด้วย โอ้สูงกว่า สูงกว่า
แล้วเขาลอยแบบลอยธรรมดาหรือลอยเคลื่อนไหวได้ ก็เคลื่อนไหวได้
ลักษณะออกข้างหรือว่าขึ้นขึ้นลงลงที่เราเห็น ก็ไปข้าง ลอยออกข้าง
ไม่ได้ลอยขึ้นลอยลงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหม ส่วนตัวเชื่อว่าเป็นแสงอะไร ไม่ไม่
เอาโดยส่วนตัวความรู้ความเชื่อของชาวบ้าน ก็ไม่แน่ใจค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ไม่แน่ใจค่ะคุณผู้ชมว่าคือดวงไฟอะไรบางคนเห็นตั้งสองสามครั้ง
แล้วก็เห็นกันหลายคนด้วยนะคะชาวบ้านเขาเลยบอกว่าพอมีคนเจอดวงไฟประหลาดแบบนี้อยู่บ่อย
มีคนเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยมานั่งอยู่ทางเข้าหมู่บ้านตอนกลางคืน เขาก็ไม่กล้าจะไปไหนตอนกลางคืนน่ะนะคะ โอ้โห
แต่ก็ดีแล้วช่วงนี้เคอร์ฟิลล์ด้วยอะไรด้วยป้องกันโควิดสิบเก้าด้วยเนาะก็อยู่บ้านเนาะ
แต่ทีนี้ชาวบ้านก็บอกว่าเขาก็อยากรู้ไงอยากรู้ว่าดวงไฟนี้มันคืออะไร
อยากจะให้คนที่แบบมีวิชาอาคมเรื่องความเชื่ออะไรแบบนี้มาช่วยดูให้หน่อย
หรือว่าใครอยากจะพิสูจน์ในเชิงตามหลักวิทยาศาสตร์ก็ลองมาพิสูจน์ให้ชาวบ้านเขาหน่อย
คือเขาจะได้กระจ่างเขาจะได้เขาจะได้มั่นใจได้ว่าเออมันลี้ลับหรือมันคือวิทยาศาสตร์